เรื่องของอุบัติเหตุอยากให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยเช็คให้ดีก่อนจะข้ามแยกต่างๆดูให้ดีให้ชัวร์ แล้วค่อยขี่ออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้โห รถจักรยานยนต์นะคะสองคันประสานงากันเลย คันหนึ่งคุณผู้ชมคะ
ตรงสีแดงตรงนั้นเขาออกมาเป็นลักษณะเหมือนมาจากซอย คันที่เราวงสีเขียวไว้เข้ามาทางตรงครับ
แล้วกลายเป็นเนี่ยล้มทั้งคู่เลยนะคะตรงนี้เนี่ยเกิดเหตุตรงแถวแถวเยื้องกับเทศบาล
ตำบลนะคะห้วยศักมุ่งที่ห้วยศักที่มันจะมุ่งหน้าไปทางเชียงรายค่ะ
คงจะไม่เห็นรถที่มาทางตรงก็เลยเฉียวชนกันแบบนี้นะคะ
อะนี่คือเกิดเหตุบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงค่ะ
โดยคุณผู้ชมคะรถจักรยานยนต์ล้มกลางถนนสองคัน
ซึ่งก็มีทั้งคนขี่คนซ้อนเป็นผู้หญิงนะคะ

อันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเหมือนกัน
มีนายภูผานะคะแล้วก็บริเวณนิ้วเท้าซ้ายเนี่ยเขาบอกว่า

อีกคนนึงนายกฤษณัยเนี่ยที่มาด้วยกันก็แขนขวาผิดรูปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

ถนนเส้นนี้เนี่ยตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า

ต้องประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งคุณบุ๊ค

เขาบอกว่าส่วนใหญ่มาจากผู้ขับขี่นี่แหละ
ขับขี่กันประมาทไม่ระมัดระวังแล้วบางคนก็มีอาการเมา
บางคนก็มาด้วยความเร็วสูงและถนนเนี่ยเขาบอกว่า
พอมันต้องขับขี่สวนเลนกันตรงนั้นจริงเอาตรง
มันไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะแล้วก็แสงทางส่องสว่างก็ไม่เพียงพอ
ป้ายสัญลักษณ์ป้ายเตือนก็มีน้อยมีเหรอ อ่าแสดงว่าสองปัจจัยหลักนะฮะ
คนเองนะฮะแล้วก็ทั้งเรื่องของถนนด้วยนะครับ
ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าเทศบาลตำบลห้วยศักดิ์เนี่ยแก้ปัญหานะ
จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าระวังจะจัดสรรงบประมาณติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มยี่สิบสองตัว
เขาบอก ยี่สิบสอง ตัวนี้จะกระจายไปทั่วตำบลห้วยสักเลยค่ะ อืมนะครับ
อาจจะต้องมีการติดตั้งไฟส่องสว่างติดตั้งป้ายเตือนอะไรต่างนานา
ให้ประชาชนและก็คนต่างถิ่นที่เขาขับมาแถวนี้ได้รับรู้กันด้วยนะครับ